วะเขาลั่น ถ้าอยากจะมีเรื่องเนี่ยให้ด่าออกสื่อมาเลย หน่อยอามาตูมเขาบอกว่าเขาโพสต์ระบายว่าบอกว่าดาราเบอร์ใหญ่เนี่ยชอบแขวะเขาถ้าอยากมีเรื่องให้ด่าออกสื่อมาเลยอย่ามาหลอก ใครอีกอะ มะตูมนะ
ด่ากันแบบนี้ ก่อนจะลบทิ้งพร้อมกับแจงว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบขอโทษทุกคนด้วย ไม่รู้ ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ไงหนูอยาก รู้มากว่าใคร ถึงทำ อ้าวแล้วใครล่ะทำไมกัน

สื่อมาเลยเอ่ยชื่อเลยว่าไม่ชอบดีเจมะตูม
ให้ทุกคนรู้ว่าเรามันไม่ดี
ไม่ควรมีที่ในวงการอย่างที่คุณบอกตรงไหน
แล้วเขาก็ให้ตัดสินใจอย่ามาหลอกด่ากันแบบนี้

พร้อมกับว่าเขียนออกมาใหม่อีกว่า

ที่โพสต์ระบายออกไปโดยลืมไปว่ามีคนตามเยอะ
ทำให้มีคนพาดพิงไปถึงดารานักแสดงหลายคน
เขาวงเล็บว่าบางคนมะตูมก็สนิทและร่วมงานด้วย
อาทิเช่น ไม่รู้ไงเขาไม่พูดอะไรเลย
ตูมขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการลบโพสต์แล้วกันนะครับ

ขอโทษทุกฝ่ายแต่อยากรู้มากว่าคือใครนี่ไง
เจ๊มดดำอ๋อไม่รู้เรื่องค่ะ
พี่มดดำตอบมาแล้ว มดดำบอกไม่รู้เรื่อง
ขนาดพี่มดดำไม่รู้เรื่องได้นี่คือแปลกแล้วอะ

ไม่รู้นะแต่มะตูมผมรู้จักมะตูมมาก่อน

อันนี้ผมเมื่อก่อนผมอ่าเนี่ยนะฮะ นี่คือรูปที่เขาอ่า
คือกลายเป็นว่าต้องมาอ้างอ่านข่าวที่ตัวเองมีข่าวอยู่
คือเมื่อก่อนมะตูมกับผมรู้จักกันผ่านโซเชียล
นะครับก็คือเล่นแคมฟล็อกนี่แหละ

ผมเนี่ยเล่นแคมฟ็อกมะตูมก็เล่นแคมฟ็อก
มะตูมเนี่ยเป็นดีเจเมื่อก่อนเขาอยู่เยอรมัน

มะตูมเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในดีเจในห้องนั้น
แล้วผมก็จะชอบเข้าไปนั่งฟังมะตูมเนี่ยเขาจัด
เพราะมะตูมเวลาเขาจัดเนี่ยเขาจะแต่งแบบเป็นไตวิกผม

นั้นน่ะไอ้คำก๊อกอะแต่ทีเนี้ยก็พอหลังจากนั้นก็ยังคิดอยู่ในใจว่าทำไมเด็กคนนี้ ถึงไม่เป็นดีเจ ไม่มันเป็นดีเจ
จนวันหนึ่งได้ยินข่าวว่าเขามาเมืองไทย

มะตูมยังเล่นอยู่หรือเปล่า ห้องสมถุยก็ปิดไปแล้ว ก็ก็ก็ก็ก็ไม่ได้เล่น จนกระทั่งอยู่ดีก็เนี่ย มาเป็นดีเจว่า นี่มันอีมาตูมนี่หว่า นี่มันอีมาตูมนี่ หว่า เคย แบบ เออ แต่พอหลังจากนั้นก็ไม่ตั้งแต่เข้าวงมาตูมเข้าวงการบันเทิงไทย ไม่เคยเจอะฮะอา อะฮะมาเป็นดีเจอยู่ อีมะตูม อุ๊ยก็เขา แสดงว่า เขาจัดต้องสนุกแน่เลยตอนเนี้ยเนาะ เออ อผมเลย ไม่เคยคุย ไม่เคยอะไรกันอีกเลย ไม่เคยเจอกันเลยนะ ยังคิดอยู่ในใจว่า ถ้าเจอเนี่ย มันยังจำได้ไหม อืมทำไม
ถ้าจำไม่ได้ผมจะเอารูปที่ครั้งหนึ่ง
มัน ฝากบอกมะตูมมันด้วย เออมันคงไม่กลัวหรอก มันกลัวที่ไหนล่ะ กลัวที่ไหนล่ะ ดูเวลามันด่าที่ตอนพี่ดูเขาที่เขา ดูที่เขาใส่หู โอ้ยมันมีมันมีฮาฮากว่านั้นเยอะมา
มันไม่ใช่แบบ ฉันชอบช่วงที่มันด่ามาก
เดี๋ยวมันก็จะพูดมาบอกว่าผมก็มีของพี่เหมือนกันน่ะ
ทำอะไร ไม่มีแบบว่าแบบคุยคุยมีมาเปิดเปิด แต่ที่พูดถึงไม่ได้หมายถึงมะตูมแก้ผ้านะ
มี แต่งตัวบ้า ไม่มีหมายถึงเขาแต่งตัว
บออะไรอย่างเงี้ยใส่ผ้าเช็ดตัวมันอะไรอย่างเงี้ยตลกตลกเออนะ แต่ตอนนั้นคืออยู่เยอรมัน
ถ้าเกิดบอกเขาว่าเราไม่ชอบอะไรเราชอบอะไรอะไรอย่างนี้
แล้วเขาครั้งหนึ่งเขาเคยปรึกษาเรื่องปัญหาทางบ้านเขากับผม